ดูเหตุการณ์นี้ค่ะเพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกรมการขนส่งทางบกในกรุงเทพ
ผู้ชายสองคนทะเลาะกันถึงขั้นจับทุ่มลงพื้นกันเลยนะคะ

โอ้โหทุ่มลงไปกับพื้นแบบนี้แล้วใส่ไม่ยั้งเลย
เฮียขับรถโพสต์เอาไว้นะคะ
บอกผู้ชายสองคนนี้ทะเลาะกัน
หยุดตรวจสภาพรถมาตรวจสภาพจุดจุดจุด

แล้วก็จะมีคลิปที่เหมือนกับยืนทะเลาะกันด้วยค่ะ
ริมถนนหน้าร้านขายน้ำในกรมการขนส่งทางบก

คู่อะค่ะคุณผู้ชมคะทำงานที่คอยหาลูกค้า ขี่รถวนคอยดูว่ามีใครมาใช้บริการไหมแล้วก็เหมือนกับจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยประสานงานช่วยอะไรได้ค่าหัวคิวสงสัยแย่งลูกค้ากันหรือเปล่า
พนักงานในขนส่งก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แต่ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันแต่เขาน่าจะเคลียร์กันแล้วและ

ทีมข่าวถามสนบังซื่อค่ะเป็นท้องที่ของสนบางซื่อนะคะตำรวจบอกว่าก็ไม่เห็นมีผู้เสียหายหรือคู่กรณีมาแจ้งความมาลงบันทึกประจำวันอะไรเลยนะ
ถ้ามีก็พร้อมจะดำเนินการให้ตามกฎหมายไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันแต่กล้าไปทะเลาะกันเนอะ
มันมีสองสามคลิปอะนะก็แต่คลิปนี้กับกับคลิปที่เขาไปเจอตรงแถวถนน มันจะใส่เสื้อผ้าคนละอย่าง
ค่ะงั้นก็หมายความว่ามาเจอกันหลายครั้งแล้วก็ทะเลาะกันทุกครั้งอย่างนี้หรอคะ

ขนส่งเขาก็ติดป้ายไว้ใหญ่โตใช่ไหม ใช่

ไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพ
ที่บอกเดี๋ยวจะทำตรงนั้นให้ประสานตรงนี้ให้
ไม่ต้องเข้าคิวไม่ต้องรอนานนี่ไม่มีนะฮะ
อ่า